โค้งนี้เนี่ยโอ้โหปีหนึ่งเกิดอุบัติเหตุเป็นร้อยครั้ง

วันเกิดร้อยครั้งนี่เกิดเยอะมากแทบจะทุกคืนเลยนะ
ใช่นะฮะแล้วเป็นโค้งที่อยู่ในชุมชนนะคุณนะ
ไม่ใช่โค้งถนนใหญ่เลยนะแต่โค้งนี้มันเป็นโค้งหักศอกคุณ
ไปดูคลิปเลยเราประมวลมาให้หลายคลิปเลยของการเกิดอุบัติเหตุที่โครงนี้
ชาวบ้านชาวช่องบอกไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้วเนี่ยนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะไม่ใช่เหตุเดียวนะ
อ่านี่มาแล้วมาแล้วอุ้ยนี่ละหนึ่งแล้วฮะ ค่ะ

มันมีหลายเหตุค่ะแต่ว่าคุณไอ้โค้งตรงนี้มันไม่ใช่แค่หักศอกอย่างเดียว
นี่ฮะโอ้โหคุณป้าผู้หญิงท่านนี้ล้มไปอีกนะฮะ
แล้วก็มีอีกคลิปนึงนะมันมีคลิปใช่ไหม
ที่รถเลี้ยวมาแล้วทำของนี่คุณดูนะ
เวียงเวียงเวียงเหล็กปุ้งตกลงไปแล้วนะฮะ

คันนี้ก็โดนกระแทกอีกนะครับ
คือมันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะหลากหลายคุณ
ดูคันนี้พุ่งเข้าบ้านชาวบ้านแล้วพังยับเยินนะฮะ
คือกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้ก็จับภาพได้ทุกครั้งของการเกิดอุบัติเหตุ
พื้นที่บ้านดอยสเกณฑ์ที่หมู่แปดตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
คุณป้าชุติการเจ้าของบ้านบอกโอ้ยฉันอยู่ตรงโค้งหักศอกนี่
ฉันหวาดภาวะทุกวันทุกวันเลยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นร้อยครั้งต่อปีเลยนะฮะส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงกลาง
ก็ไม่รู้ว่าเวลานั้นมันเป็นอะไรกันแน่ แล้วเห็นไอ้แท่งปูนสีแดงๆขาวๆไหม นั่นก็ทำกันเอาไว้แล้วนะ แต่บางทีก็เอาไม่อยู่รถก็พุ่งมาชนกำแพง ส่วนกำแพงบ้านฉันนะ คือเขามาทำกันเอาไว้ใช่ไหม ค่ะ
ซ่อมมาก็แล้วกี่ครั้งกี่ครั้งนะซ่อมไม่เสร็จสักทีเพราะชนกันแบบวันเว้นวันเลยนะฮะ
คุณป้าชุติการบอกโอ้อยากให้ทางเทศบาลนครเชียงรายมาช่วยแก้ปัญหากันหน่อยนะฮะ

ก็เนี่ยคุณนอกจากทำลูกละนาดแล้วต้องมีกระจกติดตรงทางโค้งไหม
มีป้ายบอกหน่อยไหมว่าข้างหน้าโค้งอันตรายมีอันนั้นได้ไหมกัดเร็วหรืออะไรที่มันป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ผมว่าอย่างนะคือถนนมันไม่รับโค้งความเอียงองศามันไม่มี
แล้วคุณดูตรงนู้นสิอย่างที่บอกไงคือถนนมันดูอันตรายมันไม่ใช่แค่โค้งหักศอก

นั่นสิฮะฟังคุณป้าเนี่ยเขาร้องเรียนแล้วนะ
รองธเนธโกมลทงจะแก้ไขอย่างไรให้กับชาวบ้านชาวช่อง
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โหปีนึงร้อยกว่าครั้งนะฮะ
คือรองนายกเทศบาลบอกแบบนี้ในฐานะเจ้าของพื้นที่

และกำลังจะดำเนินการแก้ไขเพื่อลดอุบัติเหตุ
ลดความสูญเสียทั้งในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านในหมู่บ้านครับ